ยังเป็นห่วงเรื่องของสถานการณ์น้ำ

ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่น้ำปิงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคอีสานน้ำโขงนะครับ
แล้วก็ที่เพชรบุรีแม่น้ำเพชรนะครับ
ยังน่าห่วงกันอยู่ทุกภาคเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นส่งมาบอกว่าพื้นที่ไหนจุดไหน
ที่เจ้าหน้าที่อาจจะยังนำความช่วยเหลือเข้าไป

เพราะว่าตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ไปประจำอยู่หลายจุดเหมือนกัน

แล้วก็ขอความช่วยเหลือส่งสิ่งของต่างไปให้
ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้ตรวจสอบหลายจังหวัดค่ะ

รวมถึงที่นี่ด้วยนะคะที่เพชรชบูรณ์นั่นเอง
เพราะว่าฝนมันตกต่อเนื่องมาหลายวันค่ะ
ก็เลยทำให้น้ำป่าหลากเข้าไปท่วมที่อำเภอชนแดน

เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
หลังจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวัน

มันไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลชนแดน
โดยน้ำเอ่อท่วมถนนสายเพชรบูรณ์ตะพานหินนะคะ
ตั้งแต่บริเวณหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาอำเภอชนแดน
ยาวไปจนถึงหน้าที่ว่าการอำเภอชนแดน รวมระยะทางเนี่ยประมาณกิโลครึ่ง
ชาวบ้านก็ต้องสัญจรด้วยความยากลำบากแล้วค่ะ
ส่วนถนนสายวัดในหรือว่าวัดสว่างอรุณตลาดชนแดน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะอันนี้คือภายในวัดนะคะ
ระดับน้ำมันท่วมเข้าไปในวัด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปแจ้งเตือนชาวบ้านให้ใช้เส้นทางถนนสายทรัพย์พุษา
ผ่านโรงพยาบาลชนแดนแล้วก็ที่ว่าการอำเภอชนแดนได้เท่านั้นนะคะ
ส่วนกำลังพลชุดปฏิบัติการมวลชนอำเภอชนแดน
แล้วก็ทหารกองพันธหารสื่อสารที่ สิบเอ็ด ค่ายพ่อขุนผาเมือง
ก็ต้องร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ
ลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วนะคะ ครับ
ไปตรวจสอบสถานการณ์แม่น้ำโขงกันบ้างนะครับที่จังหวัดหนองคาย
ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตครับโดยระดับน้ำวัดที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคาย
เมื่อช่วงค่ำวานนี้อยู่ที่ระดับ สิบสอง เมตร ห้าสิบสี่ เซนติเมตร
เพิ่มขึ้นเฉลี่ยชั่วโมงละ๓เซนติเมตร
ตอนนี้ก็สูงกว่าตลิ่งสี่เซนติเมตรแล้วครับ
ซึ่งปริมาณน้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นทำให้พื้นที่อำเภอสังคม
ศรีเชียงใหม่ท่าบ่อและอำเภอเมืองบางส่วน
เริ่มมีน้ำเอ่อท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและก็บ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำโขง
โดยที่บ้านเมืองหมีแล้วก็บ้านเวียงคุกที่อำเภอเมืองนะครับ

ชาวบ้านจึงต้องช่วยกันขนย้ายข้าวของหนีน้ำ
ส่วนในเขตเทศบาลตะบนศรีเชียงใหม่
โขงได้หนุนเข้ามาตามท่อระบายน้ำ
ชาวบ้านต้องช่วยกันกรอกกระสอบทราย
เพื่อนำไปอุดตามท่อระบายน้ำ
ป้องกันน้ำทะลักเข้ามาในปริมาณมากขึ้นครับ
ขณะเดียวกันทุกหน่วยงานก็เตรียมความพร้อม
เพื่อช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้ฝากฝั่งภาคอีสานแล้วก็นอกจากบึงกาลแล้วนอกจากหนองคายแล้ว

ก็เฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำโขงอยู่เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ลงมาดูที่เพชรชบุรีกันหน่อยนะคะ

โอ้โหน้ำไหลทะลักมาแรงแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าฝนมันไปตกหนักบริเวณเทือกเขาตะนาวศรี
ทีนี้สิ่งที่มันตามมาเนี่ยมันก็เลยทำให้

ก็คือมีน้ำป่าหลากเข้ามาที่ตัวเขื่อน
แล้วมันก็เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเจ็ด ล้านลูกบาทเมตร
แล้วก็ล่าสุดมีปริมาณน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ถ้าเกิดว่าคิดเป็นร้อยละเนี่ยนะคะก็คือร้อยละ แปดจุดห้า
ครับร้อยละ๑๐๘นะ ใช่ค่ะร้อยละ๑๐๘
ก็น้ำล้นผ่านสปิลเวย์ หนึ่งจุดสามหนึ่ง เมตรนะคะ
ทำให้ต้องมีการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องด้วย
แล้วก็มีรายงานว่าอาคารบ้านพักรีสอร์ท
ที่อยู่บริเวณทางน้ำหลากที่ไหลมาจากสปิลเวย์นี้นะคะ
ก็โดนทั้งกระแสน้ำแล้วก็เศษไม้ต่างๆเนี่ยมันไปพัดแล้วก็ซัดเข้าใส่
เพราะว่ารีสอร์ทเหล่านี้แล้วก็บ้านเรือนประชาชนตรงนี้เนี่ย
ก็อยู่สองฝั่งแม่น้ำท้ายเขื่อนพอดีนะครับแล้วก็น้ำมันเอ่อท่วมสูง
คราวก่อนที่มีการเฝ้าระวังเพราะว่าขณะนั้นเนี่ย
น้ำในเขื่อนก็อยู่ที่ ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
คราวนั้นตรงจุดนี้ก็ท่วมแล้วนะ
แต่คราวนี้น้ำในเขื่อนมันเพิ่มสูงขึ้นเป็นร้อยแปด
น้ำระบายลงตรงท้ายเขื่อนแบบนี้โอ้โหตอนนี้โดนหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ

น้ำก็ไปเอ่อท่วมขังในพื้นที่บ้านวังนางนวลบ้านถ้ำเสือที่ตำบลแก่งกระจานด้วยนะคะ
ทำให้ถนนเนี่ยขาดสามสายรถเล็กไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านได้
มีพื้นที่การเกษตรรวมถึงรีสอร์ทริมน้ำ
ที่ถูกน้ำท่วมสูงจากเดิมอีกประมาณครึ่งเมตร
ส่วนเขื่อนเพชรตอนนี้คือเราต้องเฝ้าระวังสองเขื่อนนะ
ที่เพชรชบุรีนอกจากหนึ่งเขื่อนแก่งกระจานแล้ว
ก็คือเขื่อนเพชรจริงเขาก็รับน้ำต่อจากกัน
แหละหลังจากนั้นก็ระบายลงสู่แม่น้ำเพชรชบุรีนั่นเอง
รวมถึงคลองส่งน้ำสายใหญ่สี่สายด้วยนะคะ
ตอนนี้ระดับน้ำยังคงต่ำกว่าตลิ่งในเขตเทศบาลเมือง
ส่วนที่อำเภอบ้านแหลมเนี่ยระดับน้ำเอ่อท่วมริมตลิ่ง

คือตอนนี้เขื่อนเพชรเปิดระบายน้ำลงแม่น้ำเพชร

แล้วก็เปิดน้ำเข้าคลองส่งน้ำสายใหญ่อีกสี่สาย
ก็รวม แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ระดับน้ำยังคงต่ำกว่าตลิ่งในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ
แล้วก็ที่อำเภอบ้านแหลมระดับน้ำยังคงเอ่อท่วมที่ลุ่มต่ำอยู่นะครับ

จากเหตุการณ์ที่น้ำท่วมโดยเฉพาะที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
มีชาวบ้านจมน้ำเสียชีวิตสองศพนะคะ
รายแรกเลยคือนายเทิมสารเป็งอายุ แปดสิบสอง ปี
ซึ่งก็ได้ออกจากบ้านไปหาจิ้งหรีดหนีน้ำท่วมภายในสวนลิ้นจี่แล้วค่ะ
แล้วก็มีผู้มาพบว่าจมน้ำเสียชีวิต
คาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นลมขณะหาจิ้งหรีด
บริเวณสวนลิ้นจี่ตำบลเมืองจัง
ส่วนอีกหนึ่งศพนะคะที่เสียชีวิตก็คือนายลานแก้วจ้อนอายุ ห้าสิบหก ปี

แล้วก็ถูกน้ำพัดลอยไปจนจมน้ำเสียชีวิต
ในพื้นที่ตำบลฝ่ายแก้วนะคะ